สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับนะครับ
ช่วงหลังครบทรงชาตินะครับเวลาประมาณนี้ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ
คุณผู้ชมครับทานมะม่วงหิมพานนะครับเม็ดมะม่วงหิมพาน
ทานแล้วอร่อยไหมครับรู้ไหมครับว่า
คนทำนะครับกว่าจะกระเทาะเปลือกออกมาได้เป็นอย่างไร
ไปดูว่าเครื่องกระเทาะเปลือกหิมพานต์อัตโนมือเป็นยังไงเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือการแกะเม็ดมะม่วงหิมพานแบบออโต้มือครับคุณผู้ชมครับ
แหมคล่องมากเลยครับถุงมือก็ทำง่ายๆ
เอาเม็ดมะม่วงเข้าแท่นขาก็เหยียบไปเรื่อย
มือวางขาเหยียบมือวางขาเหยียบ
ก็กระทบเปลือกมะม่วงหิมพานต์ออกมาได้แบบนี้แหละครับ
แล้วเม็ดมะม่วงหิมพานก็ทยอยลงปิ๊บได้สบาย
ชีวิตกุ้งอย่างเราเกิดมาก็ขอให้เกิดอายุยืนยาว
ยิ่งช่วงนี้กุ้งราคาตกในบ้านเรา
คนก็รณรงค์มากินกุ้งกันมากขึ้น
ชีวิตเราจึงเอาตัวรอดให้ได้
วันนี้อยู่ที่ขอบหม้อน้ำร้อน
กล้ามของฉันแช่ในน้ำเดือดเดือด

ตัดกล้ามเพื่อหลบหนีน้ำร้อน

เราสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตก่อนล่ะครับ
ผมรู้ว่าพ่อแม่ทุกท่านที่เลี้ยงน้องหมาอย่างพวกผม

พวกผมน้องหมาทุกตัวแค่อยากสนุกอยากเพลิน
พวกผมเกิดมาเป็นที่รัก
ผิดขอโทษด้วยครับ

อย่าว่าพวกผมเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่
พวกผมแค่เพลินจนลืมตัวครับ เอ้าเป่ายิงชุบ

เกมใหม่มาแรงครับคุณผู้ชม

ผู้ชนะก็ไถไป

ไปเลยไปเลยเล่นดนตรีไม่มีเงินเก็บ
เศรษฐกิจแบบนี้ฉันก็ไม่ไหวสิ
เอาข้าวของของเธอเอาไปหมดเลยโยนทิ้งไปหมดเลย
เออไม่นะที่รักเราคุยกันก่อนได้ไหม
เราคุยกันดีได้ไหมที่รัก
ไม่ เอาไปเลยกีต้าตัวโปรดเอาไป

อย่า อย่าจะทิ้งกีต้าฉัน
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าทิ้งผม
คุณก็ไม่เชื่อผมทิ้งกีต้าผม
ผมก็บอกว่าอย่าอย่าคุณก็ไม่เชื่อ
ผมไปละครับ
ที่รักที่รักกลับมา เราเหมือนเดิมนะที่รัก
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
มันเป็นแบบนี้
Nee.